ก็คือถ้าถ้าในความรู้สึกเราเราก็เห็นนะคะ
เราถึงได้ตกใจแบบเฮ้ยทำไมมันไปอยู่บนนั้น
เราคิดว่าน่าจะเพิ่งติดเพราะว่าสกอตเทปแบบยังไม่แน่นเลย
ตอนเราแกะ ใช่ค่ะแล้วก็แกะแกะแกะสีไอเพดานเพดานมันก็ยังหลุดติดสก๊อต ไม่ได้แกะยาก
ทีนี้หนูก็ปวดท้อง ก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำ ทีนี้ตอนเรานั่งเนี่ยต้องบอกว่า ตอนที่เราเห็นโทรศัพท์เนี่ยคือ เรานั่งทำธุระอยู่ อืมอือหือ อืม อืม
แล้วเราเป็นคนคือเราเป็นคนที่ระแวงถ้าไม่ใช่ห้องน้ำที่บ้าน
แล้วด้วยความที่ว่าปั๊มนั้นเราเข้าประจำเราจะรู้ว่าช่องระบายอากาศเขาค่อนข้างกว้าง
เราก็จะแบบเหลือบหันไปมองอย่างเงี้ยตลอดนะคะว่าแบบเผื่อมีใครชะโงกดูหรืออะไรเงี้ย
เราก็จะหันแล้วเราก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วย อือฮึ
ก็เล่นโทรศัพท์แล้วก็หันซ้ายหันขวาแล้วก็ค่อยๆเงยขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ไปเจอมันติดอยู่ข้างบนแล้วก็ตกใจแล้วก็แบบเฮ้ยมันโทรศัพท์มันมีกล้องหรือเปล่า
แล้วถ้าไม่มีเขาจะไปติดทำไม อืม
พยายามจะเอาลงมาแต่ว่ารอบแรกมันก็เอาไม่ได้ก็เลยเหยียบไปบนไอ้ที่กดน้ำอะค่ะ
ก็เอาลงมาแล้วผลปรากฏว่าโทรศัพท์มันก็ยังมีการบันทึกภาพอยู่
แต่ทีนี้ว่าด้วยความที่เราตกใจแล้วเราลนลานนะคะ
ก็เหมือนเราไปกดโดนปุ่มเหมือนยกเลิกหรืออะไรสักอย่าง
เราก็เดินเอาโทรศัพท์ไปถามพนักงานปั๊มนะคะว่า
พี่คะทำไมมันมีโทรศัพท์เครื่องนี้อยู่ในห้องน้ำ
พนักงานก็ตกใจพนักงานก็บอกว่าเครื่องไหนคะอยู่ที่ไหนคะลูกค้า
ก็เลยบอกว่ามันติดอยู่บนเพดานนะคะเนี่ยค่ะ
นักงานก็หยิบเครื่องไปดูอะค่ะแต่ทีนี้ก็เราก็เลยบอกว่าของใครคะ
พนักงานก็บอกหนูไม่รู้ค่ะหนูไม่รู้จริง
พนักงานปั๊มอีกคนนึงก็มาบอกว่ามีอะไรกันคะ
ก็บอกว่าเนี่ยค่ะหนูเจอโทรศัพท์ติดอยู่บนเพดาน
เขาก็บอกว่า ไม่รู้เลยครับลูกค้า
ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นหนูเอาโทรศัพท์ไป ไปแจ้งความนะ
เพราะว่า หนูหนูเป็นคนเจอหนูต้องมาแจ้งความ
ก็บอกกับหนูว่าด้วยความที่หนูไม่ใช่ผู้เสียหายในคลิปเพราะว่าคลิปหนูมันไม่มี
ก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันกับรับ รับโทรศัพท์เป็นของกลางไว้อะ
เผื่อว่ามีกรณีที่เกิดแบบนี้อีกจะได้จะได้ไปสืบดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไร